ขับไล่พลเอกประยุทธ์อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งวันนี้ก็มาตามนัดนะคะ
มีการชุมนุมของภาคีเครือข่ายต่าง

การจัดกิจกรรมเครือข่ายขับไล่พลเอกประยุทธ์
ก็ยังมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้นะคะถ้าเราดูจากภาพบรรยากาศสดที่ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก่อติดบรรยากาศอยู่นะคะ
จะเห็นว่า แยกอโศกมนตรีวันนี้นะคะมีการใช้พื้นที่เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ในการใช้เป็นเวทีปราศัยส่วนอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
การจราจรก็ยังคงเปิดเป็นปกตินะคะแต่จะมีการชะลอตัวเป็นบางครั้งเท่านั้นค่ะ
ด้านนายสมบัติบุญงามอนงนะคะก็บอกว่าวันนี้เนี่ย
รูปแบบของการกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมฟรีไมค์นะคะเป็นการเปิดโอกาสให้มีผู้มาสะท้อนปัญหาที่ได้รับผลกระทบจากภาครัฐนะคะ
ก็จะเปิดให้คนที่อยากจะขึ้นพูดนั้นนะคะได้พูดบนเวทีค่ะส่วนการจัดกิจกรรมที่แยกอโศกนั้นนะคะ
ก็ยังยืนยันว่าจะจัดกิจกรรมไปทุกวันนะคะสลับกับขบวนคาร์มอบของนายณัฐวุฒิใสเกลือค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะ ทางขบวนของนายนัทธวุฒิสายเกลือนะคะ
ก็มีการ จัดขบวนเป็นคาร์ม็อบค่ะที่แยกราชประสงค์นะคะโดยเคลื่อนตัวออกจากแยกราชประสงค์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
วิ่งตามถนนสุขุมวิทย์ค่ะใช้ระยะเวลาในการเคลื่อนขบวนไม่กี่นาทีนะคะ
แต่ว่านายนัทธวุฒิก็บอกนะคะว่า มีการวน ตามถนนสุขุมวิทนะคะเป็นเวลาสามรอบค่ะ
ซึ่งกิจกรรมของนายนัทธวุฒิก็ยังมีการบอกอีกนะคะว่าเพื่อไม่ให้การชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์เนี่ยค่ะ
มีรูปแบบที่น่าเบื่อนะคะก็จะจัดกิจกรรมการประสัยที่แยกอโศก
แล้วก็มีขบวนคาร์มอฟขับคู่ไปด้วยค่ะขับเคลื่อนไปด้วยค่ะ
แล้วก็แย้มด้วยนะคะว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมในเร็วนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยประชาชนมวลชนเนี่ย
ติดตามการเคลื่อนไหวของทางกลุ่มขับไล่พลเอกประยุทธ์ได้เลยค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะคะคุณนัชพงศ์คุณวราพรค่ะ
ทางคุณสมบัติก็บอกว่าจะจัดการปลาใสที่แยกอโศกนะคะ
ไปจนถึงเวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบนะคะก็มีตำรวจในท้องที่
มาดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่แยกอโศก
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีสดจากแยกอโศกมนตรีค่ะ ค่ะ